คนร้ายอุกอาจจริงปล้น ปล้นปั๊มน้ำมัน
แล้วคืนเดียวไม่ได้ทำที่เดียวแล้วยิงเขาเนี่ย
ยิงเด็กปั๊มผู้หญิงได้รับบาดเจ็บด้วยหนึ่งคน
เอาเงินสดไปได้สามหมื่นบาท สามคนนะ
ทำกันสามคนเพราะเป็นการปล้นนะฮะแต่จับมาได้แล้วสอง
ภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันนี้นะครับจับภาพคนร้ายเห็นไหมฮะ
ขี่ซ้อนสามกันมาเข้ามาดูราดเหลาแล้วก็ไปจอดที่หน้าปั๊มน้ำมันนะฮะ
คือคนร้ายสองคนเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็ก่อเหตุปล้นทรัพย์แล้วก็หนีไป
เหตุเกิดกลางดึกที่ผ่านมานี่เองที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ลำลูกกาคลองสองครับคูคศลำลูกกาปฐุมธานี
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขตหนึ่งกู้ภัย
เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอน้องเด็กปั๊มผู้หญิง
ต้องเป็นพี่เด็กปั๊มผู้หญิงดีกว่าพี่เด็กปั๊มผู้หญิง
นางสาวธัญญาการกุลเสวกอายุสี่สิบสองปี
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดนะฮะเข้าที่ชายโครงด้านขวาหนึ่งนัด
กู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วรีบนำตัวพี่เขาส่งโรงพยาบาล
นายรุ่งบุตรรัฐคนนี้เป็นพนักงานปั๊มเหมือนกัน
เป็นเด็กปั๊มเหมือนกันเล่าบอกว่าเขาอยู่ตู้แคชเชียร์
เห็นคนร้ายมาแล้วล่ะสองคนอายุสักสิบแปดปีขึ้นไปนะฮะ
ดูแล้วไม่น้อยกว่านี้เดินแล้วบุกเข้าไป
หรือค้นลิ้นชักที่ตู้แคชเชียร์สามเขาก็เลยตะโกนถามนะฮะ
ว่าทำอะไรอะจากนั้นคนร้ายสองคนปรีเข้าไปที่ตู้แคชเชียร์สองเลยครับ
เอาทรัพย์สินเอาเงินสดไปได้ สามพันห้าร้อย บาท
แล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง
จากนั้นพนักงานนะครับที่ได้รับบาดเจ็บก็ร้องตะโกน
คราวนี้คนร้ายมันยิงเลยมันยิงเปรี้ยงเนี่ยพี่พี่คนนี้ร้อง
โดนยิงเปรี้ยงเข้าไปนะฮะ
แล้วจากนั้นคนร้ายมันก็เดินขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มีเพื่อนอีกคนนึงนะครับ
จอดรออยู่หน้าปั๊มน้ำมันแล้วหนีไปครับ ใช่โม่งใช่โม่งมาเลยเพื่อ
เสื้อคลุมเสื้อคลุม เทา เสื้อแขนยาวเทาๆเหมือนเป็นเสื้อแจ็คเก็ตอะไรสักอย่าง เกงยีน ใช่ครับ ทั้งคู่ ใช่ทั้งคู่ รองเท้าถ้าคุณเข้าไปไม่ได้สังเกตว่าผมตกใจมาก อ่าการแต่งกายสีเสื้อ เสื้อออกสี กางเกง เกงขายาว เกงยีนทั้งคู่ทั้งคู่ไหม เสื้อใส่เสื้อแขนยาวทั้งคู่ไหม รองเท้า ที่แรกว่า
ตกใจแล้วตีสามมันไปอีกฮะ ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายสองคน ค่ะ
หมวกกันน็อกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกับรถคันที่ไปก่อเหตุที่ปั๊มแรกอะ
เข้าไปก่อเหตุชิงทรัพย์อีกครับในปั๊มน้ำมันอีกแห่งหนึ่ง
ในเขตตะบนประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรี หนึ่งในสองคนร้ายเดินชักปืน
มาขู่พนักงานแล้วบอกว่าเอาเงินมาให้หมดมันพูดเหมือนในหนังเลย
พนักงานก็เลยหยิบเงินให้ไปประมาณสัก หกเจ็ดพันบาทนะครับ
จากนั้นคนร้ายวิ่งไปหาพนักงานอีกคนที่ดูแลปั๊มก๊าซ แอล พี จี
คือเป็นปั๊มน้ำมันด้วยและปั๊มก๊าซด้วยปั๊มก๊าซเนี่ยห่างไปด้านหลังสักยี่สิบห้าเมตรได้
มันเอามือปืนไปขู่เขาบอกพนักงานให้ส่งเงินนะส่งเงินมาให้มัน
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับแล้วก็ได้เงินไปอีกสองหมื่นบาท
โทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งแล้วมันก็ขี่รถหนีไป
ล่าสุดตำรวจเก่งฮะชุดสืบสวนออกไล่ล่าไปจับตัวได้สองในสาม
นู่นมันหนีไปชนบุรีนู่นไปจับได้ที่ชนบุรีครับ
แล้วคุมตัวมาสอบปากคำที่สพคูคศส่วนอีกคนนึงนั้นนะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีแต่ถ้าจับสองคนได้แล้วอีกคนนึงผมว่าไม่ยากแล้ว
ค่ะ นี่ฮะนี่คือกล้องวงจรปิดนะครับ โอ้โหก่อเหตุอุกอาจจริงๆ โอ้โหนี่ค่ะ
ใช่ รออีกคนนึงนะคะที่จะติดตามจับกลุ่มตัวมานะคะส่วน